ที่เป็นพ่อเป็นแม่คงรับไม่ได้แน่นอนกับเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมลองดูนะ
บวมปริหวิดขาด

เนี่ยคุณเป็นผู้ชายคุณจะยิ่งรู้สึกมากกว่าปกติ ไง ครับ เออ นี่ไงเอ
นี่คือเหตุการณ์เนี่ยน้องคนนี้อายุแค่สิบห้า
กลับจากโรงเรียนร้องไห้เล่าให้แม่ฟังบอกถูกรุ่นพี่บังคับให้ฉีดสารบางอย่างเข้าไปที่อวัยวะเพศของน้อง
แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้น้องอาการหนักนะคะคุณผู้ชม
คุณแม่เลยต้องพาเข้ากรุงเทพไปหาคุณกันจอมพลัง
คุณตอนมาถึงคุณกันบอกน้องอาการไม่ดีแล้ว

แล้วคือน้องซีดไปหมดทั้งตัวแล้วอะค่ะอาจจะติดเชื้อแล้วนะคะ
คุณกันบอกว่าโพสต์เรื่องราวนี้นะคะบอกว่า
แม่พาน้องที่อายุสิบห้ามาจากนครศรีธรรมราชเลยคุณ

น้องถูกรุ่นพี่แกล้งบังคับให้ฉีดสารอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เข้าไปที่อวัยวะเพศในห้องน้ำของโรงเรียน
เน่าปริแตกเกือบขาดออกมาเป็นสองท่อน แล้วยังถูกถ่ายคลิปเอาไว้ประจานด้วยนะคะ
น้องอับอายอยู่โรงเรียนไม่ได้แม่บอกว่าแม่ไปขอข้อมูลกับโรงเรียนแต่ไม่ได้รับความร่วมมือ
แถมยังถูกโรงเรียนบอกมาอีกว่าถ้าแม่พาลูกไปแจ้งความน้องจะไม่ได้เรียนที่นี่
โอ้โหทำไมล่ะนี่คุณกันจอมพลังบอกต่อนะคะบอกว่าน้องเนี่ยตอนมาถึงผมอาการไม่ดีแล้วมีอาการเจ็บปวดทรมานแน่นหน้าอก
มือก็ซีดแขนขาก็ซีดรีบพาน้องส่งเข้ารักษาที่โรงพยาบาลด่วนเลยค่ะ
คุณการพาน้องนะคะพร้อมกับคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งเลอลักษณ์ค่ะ
พบหมอผู้เชี่ยวชาญค่ะ เพื่อจะรักษาต่อไป แม่เล่าแบบนี้ย้อนกลับไปหนึ่งสิงหาคม ลูกชายกลับมาร้องไห้บอกว่าถูกรุ่นพี่ฉีดอะไรบางอย่างเข้าไป
แล้วคือแม่บอกเฮ้ยอาการมันไม่ดีรีบพาน้องไปโรงพยาบาลทุ่งสงสุดท้ายเหมือนอาการหนักอะต้องไปโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แต่โรงพยาบาลบอกว่าไม่มีหมอเฉพาะทาง ที่ผ่านมาแจ้งความไว้แล้วที่สภ.นาบอนค่ะ แต่คดีไม่คืบ ที่สำคัญที่โรงเรียนครูมาเยี่ยมพร้อมกับเงิน หนึ่งพัน บาท และผลไม้อีกหนึ่งกระเช้า โอ้โห
แม่บอกแบบนี้มันได้เหรอ โรงเรียนบอกกับแม่ว่าถ้าคุณแม่แจ้งความลูกจะไม่ได้เรียนต่อที่นี่ฟังแม่ค่ะ ครับ
รุ่นพี่ขู่ฉีดยาเข้าไข่ แล้วเขาก็เข้าห้องน้ำนะก็เข้าห้องน้ำนานมากแม่ก็แอบดูแอบดูว่าทำไมก็เข้าห้องน้ำนาน ว่าสังเกตอาการว่าเป็นยังไง เสร็จแม่ก็เครียด
มันจะบวมขึ้นเรื่อยช่วงข้างล่างที่รังไข่ไป ไปที่โรงเรียนไปเจอครู

ถ้าแม่ไปแจ้งฟาร์มมันบันทึกประจำวันนั้น
ลูกเติ้ลไม่ได้เรียนหนังสือที่นี่นะ

คือว่าแม่ก็เครียดถามว่าเครียดไหมเครียดค่ะ
เออแม่บอกว่าแล้วที่มาเยี่ยมเนี่ย

ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะเราตามเรื่องการรักษาให้นะ
เพราะว่าทางคุณหมอที่โรงพยาบาลเลอลักษ
คุณหมอจิระวีจันทรานุกูลค่ะ
บอกแบบนี้ว่าดูเบื้องต้นแล้ว
สรุปแล้วของเหลวที่อยู่ในอวัยวะเพศของน้อง

ฉะนั้นขั้นตอนรักษาหมอบอกว่าเดี๋ยวเอาของเหลวออกให้หมดก่อน

แต่ตอนนี้น้องติดเชื้อแล้วนะคะ
ฉะนั้นขั้นตอนการรักษายากซับซ้อนมาก
ถ้าเป็นเคสปกติใช้เวลาสามเดือน
แต่เคสนี้รับรองว่านานกว่านั้นแน่นอนค่ะ
การฉีดสารแปลกปลอมเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาผิดปกติ

ก้อนกลายเป็นมะเร็งหรือเป็นแผลเรื้อรังได้

น้องได้รับการพยายามเอาสารออกแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ว่าก็แพทย์ก็พยายามออกอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ
แต่ว่าสารไม่สามารถเอาออกหมดได้ในครั้งเดียว
ด้วยอายุของน้องนะครับก็คิดว่าเราน่าจะเยียวยาน้องได้นะครับ
น่าจะสามารถทำให้น้องเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตได้แบบปกติเลย
ถ้าทำได้จริงนะส่งกำลังใจให้คุณหมอช่วยน้องด้วยนะคะ
คือจริงคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปที่บอกไปที่โรงพยาบาลมาก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณหมอท่านบอกว่าโรงพยาบาลก่อนจริงก็คุณหมอท่านก็พยายามเอาสารออกแล้ว
แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาด้วยการค่อยเอาออกอีกให้มากกว่านี้นะคะ
ทีนี้คุณกันจอมพลังบอกว่าเดี๋ยวจะไปเจอท่านบิ๊กโจ๊กนะคะ
พาแม่กับน้องไปด้วยเร่งรัดคดีนี้บ่ายสองค่ะคุณ
จะพาแม่น้องไปร้องกระทรวงศึกษาธิการเลย
ร้องเรียนโรงเรียนแล้วก็ครูที่บอกว่า
ถ้าเกิดแจ้งความน้องจะเรียนต่อไม่ได้

ว่ารุ่นพี่บังคับให้รุ่นน้องทำถึงขนาดนี้ได้ยังไง
จะเอาสารเสริญอะไรมาฉีดให้รุ่นน้องทำไม
ที่สำคัญอยากฟังทางโรงเรียนชี้แจงด้วย
ให้โอกาสทางโรงเรียนชี้แจงด้วยค่ะ
รุ่นน้องเขาก็ไม่อยากจะขยายไซส์อะไรของเขานะ